วัดแห่งนี้เป็นวัดอันซีนของจังหวัดอุทัยธานี
นั่นคือวัดถ้ำเขาวง

และมีสะพานข้าม มีจุดนั่งและยืนชมวิว

ขึ้นมาจะเห็นเลยว่ามีความเก่าและทรุดโทรมแล้ว
แต่ก็ยังมีความสวยงามมากๆให้ได้ชมกัน

ชั้นนี้เป็นพระอุโบสถมีพระประธานอยู่ด้านใน

เราก็ยังสามารถชมวิวจากตรงชั้นนี้ได้อีก

อันซีนอุทัยธานี
อ่าต้องพาคุณผู้ชมไปเลยวัดถ้ำเขาวง

เพราะว่าทางวัดเนี่ยเขาก็ออกแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบบ้านเรือนไทยสิ
ชั้นใต้ถุนเป็นลานอเนกประสงค์ชั้นที่สองเป็นวิหารค่ะ
แล้วมีรอย พระพุทธบาท จำลองให้ นักท่องเที่ยวได้ไปสักการะ บูชา ด้วย โครงการเพิ่มขึ้น อีกหนังสือครับ ที่ โรงเรียน สวน
ส่วนชั้นสามจะเป็นหออริยบูชาค่ะเอาไว้สำหรับปฏิบัติธรรม
มานั่งสวดมนต์ปฏิบัติสมาธิกันตรงนี้ส่วนอุโบสถจะอยู่ที่ชั้น
ก็มีทั้งพระประธานและภาพวาดพุทธประวัตินะคะ อ่ามี สามสี่ ชั้น มีชั้นสี่ด้วย
นอกจากนี้ด้านหลังวัดนะคุณชนะน้อง ใบตองยังมีถ้ำค่ะ ยังไง ยังไง
เป็นถ้ำสำหรับให้พุทธศาสนิกชนมาปฏิบัติธรรมทำสมาธิ
อยู่ด้านหลังวัดใช่ไหม ใครที่อยากจะไปสงบจิตสงบใจในพื้นที่ธรรมชาติ
ไปเลยค่ะนักท่องเที่ยวเองถ้าอยากจะไปชมธรรมชาติก็ไปได้
แต่ห้ามส่งเสียงดังนะ แล้วตลอดเส้นทางในการเดินชมธรรมชาติเนี่ย
บอกเลยว่าร่มรื่นมาก มีต้นไม้น้อยใหญ่ ธรรมชาติมากเลยนะ
ชั้นแบบนี้ด้านหลังวัดมีถ้ำด้วย ถ้ำพญาบึ้งมีไหม ค่ะอืม
คุณถ้างั้นไปที่อ่างทองวัดโบดนะจ๊ะ มาคนละที่นะคะ
ใจเย็นค่ะคุณชนะ เออเดี๋ยวได้ไป
แต่ทีนี้บอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าหลายคนอาจจะไม่รู้
เพราะนี่คืออันซีนอีกแห่งหนึ่งของอุทัยธานี บรรยากาศดีมากสวยนะ
ใครผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจจะไปอุทัยอย่าพลาดเลยค่ะ
ที่จะมาสักการะพระพุทธบาทจำลองมาทำบุญให้จิตใจเบิกบาน
สูดอากาศให้ บริสุทธิ์มาสงบจิต สงบใจ ในที่ที่ ธรรมชาติแบบนี้นาง สุนีวัด ถ้ำเขาวงจังหวัด อุทัยธานี
ทางวัดเปิดแปดโมงเช้าถึงสิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
บอกเลยว่าสายบุญสายธรรมชาติเนี่ยพลาดไม่ได้
แวะไปดูให้เห็นกับตานะคะ